ไม่มีอะไรภายใต้ดวงอาทิตย์ดวงนี้
ที่ตำรวจไทยทำไม่ได้
ตำรวจคือที่พึ่งของประชาชนผู้พิทักษ์สันติราช

เป็น อุ้ยอ้าวเป็นไรอะ

แต่ด้วยความประชาชนเดือดร้อน

ร้อยตำรวจตรีธนพลเขียวทอง
ท่านเป็นรองสารวัตรปราบปรามสพบางบัวทองครับจังหวัดนนทบุรี
ผ้ากอสเนี่ยฮะยังแปะอยู่เลยที่ศีรษะท่าน
แล้วก็ให้บริการประชาชนทั้งแบบนี้แหละที่สพบางบัวทอง
โอ้โหประชาชนถามท่านไปโดนอะไรมา
นะครับร้อยตำรวจตีธนพลก็เล่าบอกว่าปีที่แล้ว
เขาประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มศีรษะฟาดพื้น
ที่หน้าบ้านตัวเองนั่นแหละเลือดคั่งในสมอง
ต้องผ่าตัดเปิดกระโหลก
แล้วเพิ่งจะนี่ครับ พาปิดกระโหลกไป
เมื่อสิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมากี่วันแล้วเนี่ยไม่เดียว

นี่ครับก็ต้องเอาผ้าก๊อสปิดแผลมาปิดไว้แบบนี้
แต่ไม่อยากอยู่บ้านเฉยห่วงงาน
ผู้บังคับประชาก็บอกพักก่อนพักก่อนพักก่อน
ค่อยกลับมาทำงานแต่เขาก็บอกว่าเขาเกรงใจเพื่อนร่วมงาน

นางสาวสุพิชชาเขียวทองอายุยี่สิบสองปี
ลูกสาวของร้อยตำรวจตรีธนพลท่านเล่าบอกว่า
ครอบครัวห้ามพ่อแล้วเพราะเป็นห่วงพ่อ
จะให้ลาออกจากตำรวจด้วยซ้ำอยากให้พักผ่อน
แต่พ่อดื้อนะพ่อไม่ยอม
พ่อบอกจะทำงานเพื่อประชาชนต่อไป
เธอก็ต้องมาทำงานเป็นเพื่อนพ่อเกือบทุกวัน
คือพ่อจะมาไงลูกก็ห่วงไง

นะครับพันธุ์ตำรวจเอกพฤษจำรูนศาสตร์
ท่านผู้กำกับการสพบางบัวทองบอกว่าโอ้เป็นห่วง
ผมได้เป็นห่วงร้อยตำรวจตีธนพลนะ
จะให้พักก่อนพักก่อนจนกว่าจะหายก็ไม่ยอม
ห่วงงานห่วงประชาชนนะครับที่เดือดร้อนแล้วมาพึ่งตำรวจ
มีความรับผิดชอบสูงมาก
ยังไงท่านก็ลองดูแลเรื่องของอำนวยความสะดวกในการทำงานให้ท่านด้วยแล้วกัน